เกิดทำถังดับเพลิงหล่นพื้นขณะรถวิ่ง
ทำให้มีควันพวยพุ่งออกมาเป็นจำนวนมาก

คลิปนี้นะคะความยาวประมาณ ยี่สิบ วินาที

เป็นควันพวยพุ่งออกมาเลยนะคะ

เมื่อกี้ภาพตกใจแล้วไงเดี๋ยวเสียงจะไม่ตกใจ

ตกใจสิคนขับรถมาข้างหลังเนาะ

ก็เป็นกล้องหน้ารถคันที่วิ่งมาข้างหลังนี่แหละค่ะ

นาทีที่รถบรรทุกน้ำมันที่อยู่เลนซ้ายสุด
ทำวัตถุบางอย่างหล่นลงมาบนพื้นถนน
ซึ่งก็คาดว่านั่นก็คือถังดับเพลิงที่ติดไว้กับตัวรถ

พอตกกระแทกพื้นก็เลยทำให้มีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมา
พร้อมกับเศษวัตถุที่กลิ้งไปตามพื้นถนน
ซึ่งก็โชคดีนะคะที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับอันตราย
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยคุณวัญชนะจิรัฐิเกรียงไกรค่ะ
พร้อมกับโพสต์ข้อความว่าเกือบไปแล้วนิดเดียวจริงๆ
เหตุเกิดในเวลาเจ็ดนาฬิกาของเมื่อวานที่ผ่านมา
โพสต์เอาไว้ในยูทูปนะคะเพื่อเป็นอุทาหรณ์
เตือนใจผู้ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ซึ่งจริงแล้วตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้า
นะคะมาตรา ยี่สิบ ระบุไว้ว่าผู้ขับขี่ซึ่งขับรถบรรทุก
คนสัตว์หรือสิ่งของต้องจัดให้มีสิ่งป้องกัน
มีให้คนสัตว์หรือสิ่งของที่บรรทุกตกหล่นรั่วไหลส่งกลิ่น
ส่องแสงสะท้อนหรือปลิวไปจากรถ
อาจก่อให้เกิดเหตุเดือดร้อนรำคาญทำให้ทางสกระปกเปลือเปื้อน
เสื่อมเสียสุขภาพอนามัยแก่ประชาชน
ก่อให้เกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน
ซึ่งถ้าผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามนะคะ
ก็ต้องระวังโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทค่ะ